แต่อันนี้มันมีมากกว่าแค่คำว่าหนังเหนียวนะคะที่จังหวัดแพร่ค่ะน้องเขยกับพี่เมีย
คือพี่เมียไม่ค่อยชอบน้องเขยคนนี้อยู่แล้วเพราะว่าเวลาเมาชอบโวยวาย
โวยวายธรรมดาไม่ว่าไปด่าแม่เขาไปด่าน้องเขาที่เป็นเมียคือด่ากราดคนไปทั่ว
ล่าสุดเมากลับมาโวยวายด่าทอหยาบคายแถมบอกโอ้ยิงดิยิงเลยหนังเหนียวเนี่ยมีของดี

เป็นแบบนี้ค่ะโอ้โหก็ต้องโมเสกเบลอภาพเลยค่ะเพราะตายนะคะ
หัวค่ำเมื่อวานนี้เองค่ะตำรวจสพสูงเม่นลงพื้นที่ตรวจสอบศพนายประยูนแสงเจริญวัยห้าสิบเจ็ดปีนะคะ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวไทยประดิษฐ์เข้าชายโครงด้านขวา
คนก่อเหตุก็คือพี่เมียของนายประยูนค่ะนายวีรวัตรอายุห้าสิบสามปีนะคะ

หลังจากที่น้องสาวกับน้องเขยกลับมาจากไปหาหมอ
มาถึงก็เออะโวยวายด่าทอเลย

เขาก็ขึ้นไปเอาเลย วันตายก็ที่โต๊ะ เดี๋ยวแน่ห้อยพระ อ๋อ เขาเขาบอกอีเจ้าว่าเขาห้อยพระ
เออมันไม่มันเขาบอกคนเล่นผ้าแล้ว เปิ้ลเป็นคนเล่นผ้า
ท้าทายนี่มันสอบรอบกระบองเขา

แม่ของคนก่อเหตุก็บอกว่า
ลูกสาวที่เป็นเมียคนตาย

น้องเขยให้มารับลูกสาวไปหาหมอ กลับมาก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันหน้าบ้าน

โอ้แม่เดินออกมาดูอ้าว
ลูกชายแม่ยิงน้องเขยตายซะแล้ว
ช่วงเช้านะคะนายวิรวัตรก็ถูกตำรวจแจ้งไปสี่ข้อหาเลย

ข้อหาครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ยิงปืนนะคะ
นี่เตรียมนำตัวฝากขังศาลจังหวัดแพร่แล้ว
ซึ่งน้องสาวของมือยิงซึ่งก็เป็นเมียคนตายก็บอกว่า
คือสองคนนี้เขาทะเลาะกันบ่อยก่อนเกิดเหตุก็ทะเลาะกันรุนแรง

เธอก็บอกสามีแล้วว่าให้เข้าไปในห้องเพราะกลัวจะเหตุการณ์บานปลาย
แต่พอสามีเข้าไปก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นทันที
เธอก็ทำได้แค่พูดกับพี่ชายว่าทำแบบนี้ทำไม
และพี่ชายก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจเธอบอกไม่รู้จะทำยังไง

ฆ่ากันเองแบบนี้เธอเสียใจมากนะคะ
เบื้องต้นครอบครัวของนายประยูนรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่สาราสาธารณะในหมู่บ้านแล้ว
ก็มีชาวบ้านญาติญาติมาช่วยเหลือเตรียมสถานที่
ก็ตกลงกันว่าจะมีการชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะ